ผู้ชายคนหนึ่งนะคะอายุห้าสิบปีดื่มเหล้าจนเมานะคะ
หลังจากนั้นใช้มีดพยายามวิ่งไล่แทงแม่ค้าขายแตงโมกับลูกชาย
ที่เขาเอารถมาจอดไว้รอที่จะขายนะคะในช่วงเช้าเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะเขาไม่ได้เงินไปเกิดการทะเลาะกันขึ้นมา
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็เข้าพยายามเข้าไปช่วย
แต่ว่าสุดท้ายพอเจ้าหน้าที่มาถึงรวบตัวไว้ได้
ตำรวจสพฉเชิงเซาและทหารกองพลทหารราบที่
ควบคุมตัวคนที่ก่อเหตุนะคะคนนี้ค่ะ
นายภัยทูลอุ่นทรัพย์อายุห้าสิบปี
เป็นรอปภที่ห้างแห่งหนึ่ง
คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงยังอยู่ในอาการมึนเมาอยู่เลยนะคะ
และช่วงที่ก่อเหตุเขาก็เมาด้วย

พยายามใช้มีดไล่แทงนางสมศรีหมื่นพัน
แม่ค้าขายแตงโมกับลูกชาย
มรุพงศ์ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้าค่ะ
จากการสอบสวนเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะ

ขับรถกระบะเนี่ยคันนี้
มาพร้อมแตงโมเต็มคันรถมาจอดอยู่ริมถนนก่อน
คือมาถึงจุดที่เขาเตรียมจะขายในกลางดึก
ก็เลยจะต้องจอดก่อนนอนก่อนนะคะ
โดยมีการแง้มกระจกเอาไว้รอขายในตอนเช้า

พนักงานกวาดถนนของเทศบาลเมืองฉะเชิงเศร้า
เห็นผู้ชายคนหนึ่งพยายามใช้มือล้วงเข้าไปในรถ
พนักงานคนนี้ก็เลยตะโกนเสียงดังให้คนขับรู้ตัว
หลังจากนั้นค่ะนางสมศรีซึ่งเป็นเจ้าของรถ

หลังจากนั้นคนร้ายพอเห็นว่ารู้ตัววิ่งหลบหนีไปก่อนนะคะ
โดยที่ยังไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุนี้เป็นใครนะคะ

ผู้ก่อเหตุก็คือคุณรอปภคนนี้นะคะนายภัยทูล

เดินมาขอเงินจากแม่ค้าขายแตงโม

วิ่งไล่แทงแม่ค้าขายแตงโมกับลูกชาย

หลังจากนั้นตำรวจก็มาถึงและเป็นภาพแบบนี้เนี่ยนะคะ

ว่าไม่ได้ก่อเหตุค่ะฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ

เพราะผมไม่รอพอผมต้องพกปืนพกมีดใช่ไหม

คำถามสุดท้ายเมาไหมเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้คำตอบนะ
สิ่งที่เจ้าหน้าที่กำลังหาอยู่เนี่ยก็คือ
อาวุธมีดที่นายภัยทูลใช้ในการก่อเหตุวิ่งไล่แทงแม่ค้าขายแตงโมกับลูกชายนะคะ
ซึ่งคาดว่านายภัยทูลน่าจะทิ้งเอาไว้พุ่มไม้ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่พบเลยนะคะของกลางนี่มันสำคัญเหมือนกันนะคะ
อย่างไรก็ตามควบคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะว่ามีพยานบุคคลก็คือแม่ค้าในตลาดเขาเห็นกันหมดค่ะ